คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ยิงกันเสียชีวิตกลางสี่แยกที่สุราษฎร์ธานีกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเลย แล้วตอนนี้ตำรวจก็เร่งล่าตัวมือปืนอยู่นะคะ
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นกลุ่มคู่อริที่ทะเลาะกัน หลังจากที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วก็มาก่อเหตุยิงกัน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ด้วยนะคะ โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนตีสี่ที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ที่ริมถนนใกล้กับสี่แยกการุณราชเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
โดยในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะพบศพผู้ชายสองคน คือนายอดีนันต์ด้วงเพชรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
มีบาดแผลก็คือถูกยิงที่ใต้กกหูซ้ายหนึ่งนัด อีกหนึ่งศพคือนายสุขสันต์กำเนิดพิลาอายุ ยี่สิบสอง ปี
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ใต้ตาด้านซ้ายหนึ่งนัดทั้งสองศพเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่คู่กัน
แล้วก็ไปพบกระสุนขนาด เก้า มม แบบที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยตกอยู่อีกสองนัด
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยขับรถกระบะมาก่อเหตุ ยิงผู้เสียชีวิตทั้งสองคนแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนสาเหตุก็น่าจะมาจากเรื่องทะเลาะวิวาสหรือว่าปมขัดแย้งส่วนตัว
เนื่องจากผู้ตายเนี่ยได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงก่อนที่จะมาถูกยิงนะคะ ทีนี้มีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะคุณผู้ชมภาพนี้เลย
ขณะที่นายอดินันแล้วก็นายสุขสรรค์ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยนะคะขี่จักรยานยนต์มุ่งหน้าแยกสตรี
เมื่อผ่านแยกการุณสักสิบเมตรได้เนี่ยค่ะคือจอดรถจักรยานยนต์ข้างถนนที่ระวงสีแดงอยู่เนี่ยนะคะ
แล้วมีกระบะสีบรอนเงินขับเลยไปแล้วยูเทิร์นกลับมาจอดฝั่งตรงข้าม แล้วก็มีคนร้ายสองคนเนี่ยเดินลงมาจากรถข้ามถนนมาใช้ปืนยิงแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
ส่วนอีกคลิปนึงเนี่ยนะคะเป็นหน้าร้านสถานบันเทิง เป็นภาพรถต้องสงสัยครับ
มีคนขับมีผู้โดยสารเป็นผู้ชาย อายุประมาณสัก สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยระหว่างเนี้ยค่ะ
สี่คนลงไปเที่ยวแล้วก็กลับมาขึ้นรถหน้าสถานบันเทิงซึ่งก็เป็นกลุ่มเดียวที่เกือบจะทะเลาะวิวาท
กันบริเวณหน้าร้านกับกลุ่มผู้ตายอะค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกคนที่ดูแลร้านเนี่ย
ห้ามทับเอาไว้ก่อน ตอนนี้เนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีเนี่ย
เร่งประชุมชุดสืบสวนสอบสวน

แล้วก็ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางในการหลบหนี
เพื่อเร่งไล่ล่าหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ